สำหรับการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
ส่งผลกระทบคล้ายครั้งแรกเลย
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของมหรสบต่าง

พอร้านปิดแล้วเนี่ยนะคะนั่งก็ไม่ได้
แล้วเขาจะจ้างวงดนตรีจ้างมหรสบไปทำไม

โดยเฉพาะวงเพลงโคราชนะคะ
เขาบอกว่าจะต้องปรับตัวแล้วตอนนี้

ทำให้หลายคนเปลี่ยนไปทำพวงมาลัยขายบ้าง
เปลี่ยนไปสอนเด็กให้ร้องเพลงโคราชได้นะคะ
เพื่อที่จะหาเงินใช้ไปวันนะคะ

ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เขาบอกว่าได้รับผลกระทบมากนะคะ
เรื่องนี้เราไปสอบถามคุณบุญสมสังสุข
นายกสมาคมเพลงโคราชค่ะ
บอกว่าหมอเพลงโคราชเนี่ยเป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย
กลุ่มลูกค้ามีทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป
ที่มาขอพรย่าโมและหรือเท้าสุรนารี
ที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
และวัดสาลาลอยในนครราชศรีมา
รวมถึงก่อนหน้านี้จะมีการว่าจ้างไปร้องเพลงโคราชในงานบุญต่างนะคะ
แต่ตอนนี้โควิดมันกลับมาค่ะ
งานถูกยกเลิกยกเลิกแล้วคำว่ายกเลิกนี่คือไปแบบไม่มีกำหนดด้วยนะ
ไม่รู้ว่าจะไปจัดงานอีกเมื่อไหร่นะคะ
จากที่เคยรายได้เฉลี่ยวันละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
ตอนนี้ค่ะมีละคนละประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
ทำให้แต่ละคนจะต้องปรับตัวค่ะ
บางคนก็ไปพับริบบิ้นพวงมาลัยขาย
บางคนก็ไปรับจ้างสอนร้องเพลงโคราชให้กับเยาวชน
เพื่อที่จะมีรายได้มาพอจุนเจือครอบครัวดีกว่าอยู่เฉยค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วยังคงเป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะคะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ
ก่อนหน้านี้เกาะศรีชังได้รับความนิยมค่ะ
เดินทางแบบไปเที่ยววันเดียวไปกลับแบบนี้นะคะ
แต่เขาบอกว่าช่วงนี้นะหลังจากที่ประกาศปิดหกมกราคม
จนถึงสิบเก้ามกราหรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสำรวจที่ท่าเทียบเรือเกาะลอย
เป็นจุดที่ให้บริการเรือข้ามฟากไปเกาะศรีชัง
เงียบเหงา มีเพียงชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะศรีชัง
ที่เขาจะต้องเดินทางมาประกอบอาชีพฝั่งศรีราชา
ใช้บริการเรือข้ามฝากเท่านั้นนะคะ
มีการคัดกรองวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล
ตรวจสอบเอกสารที่จำเป็น
ขณะที่ร้านบนเกาะศรีชังตอนนี้สั่งสินค้าค่ะ
ขึ้นไปบนเกาะกักตุนให้เพียงพอต่อความต้องการ
ของคนในเกาะนายอัศยุทธแซ่กังค่ะคนขับรถสามล้อรับจ้างที่เกาะลอยเนี่ยนะ
เขาบอกว่าหลังจากประกาศปิดเกาะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ก่อนหน้านี้ได้เงินนะวันละสี่ร้อยถึงห้าร้อย
ตอนนี้ได้วันละหกสิบบาทเขาบอกเครียดมากเลย
ลูกเมียก็ต้องใช้ครอบครัวก็มีหนี้สินต่างโอ้ยรุมเร้าไปหมดนะคะ
พื้นที่ใกล้กันค่ะยังคงอยู่ในศรีราชา
เพราะว่าได้รับผลกระทบเยอะนะคะเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
สวนเสือศรีราชาค่ะไม่ต้องรอรัฐสั่งปิดเลย
เพื่อไม่ให้การเป็นเป็นการแพร่ระบาดนะคะ ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม
ไม่ประมาทค่ะงดรับนักท่องเที่ยวชมสวนเสือศรีราชานะคะ
ซึ่งสวนเสือศรีราชานี่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงแหล่งขยายพันธุ์เสือและจราเข้
เปิดให้บริการมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ ตอนนี้สั่งปิด แปด มกราคม
ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะเพราะว่าการระบาดของโควิดรอบสอง
ทำให้ชนบุรีเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ทั้งนี้ยังคงให้พนักงานมาทำงานเหมือนเดิม
เพราะยังมีส่วนงานที่ต้องรับผิดชอบก็เป็นการดูแลสัตว์ที่มีอยู่นะคะ
และที่ผ่านมาสวนเสือก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐมาตลอดเกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า
ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสวนให้พนักงานสวมใส่หน้ากากอนามัย
สแกนไทยชนะแต่ด้วยสถานการณ์ที่ระบาดเกือบทั่วประเทศ
ขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะต่อการรับผิดชอบสังคม
ไม่ประมาทกาดไม่ตกคณะผู้บริหารสวนเสือศรีราชา
จึงเห็นชอบปิดสวนเสือศรีราชาค่ะ